เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพักมีนบุรี
เกิดขึ้นคือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สักประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบสองนาที
ต้องบอกเวลากันเป็นแบบนี้เลยนะคะ

ก็หายตัวไปได้ออกจากห้องขังไปได้
กคุกไปได้นะคะสำหรับผู้ต้องหารายนี้

เอ๊ะแล้วทำไมตำรวจไม่รู้
เพราะว่าตำรวจมารู้อีกทีก็ตอนที่มีการเช็คชื่อผู้ต้องหา
แล้วปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้ไม่อยู่ไง

ยกมือไงแล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจไม่รู้เลยเหรอ
เออคือใช้ยังไงเวลาแค่สิบสองวิออกจากห้องขังไปได้
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเวลาช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นเวรรับผิดชอบของดาบตำรวจสมยศ
เป็นรอยต่อช่วงรอยต่อระหว่างดาบตำรวจสมยศ
กับดาบตำรวจสายันซึ่งเขารับเวรต่อกัน
แล้วดาบตำรวจสายันเช็คชื่อผู้ต้องขังแต่ไม่พบตัว
คนก่อเหตุซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็คือนายอิสราเลาะมณีอายุสามสิบปี
เป็นผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปดูย้อนหลังซิว่าเอ๊ะเขาหายไปไหน
ปรากฏว่าภาพจับได้อย่างชัดเจนเลย
ว่าผู้ต้องหารายนี้แหกห้องขังแล้วก็หนีออกไปแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
บอกว่าตอนนี้คือก็ยังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการ
แต่สอบถามไปที่โรงพักมีนบุรีแล้วนะคะ

มีเหตุผู้ต้องหาลักลอบหนีออกจากห้องขังจริง
หลังจากนี้รองผู้การนครบานสามบอกว่า
ต้องดำเนินคดีอาญากับตำรวจที่มีหน้าที่รับผิดชอบทุกนาย
ในข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาหลบหนีได้
แต่ตามกฎหมายเนี่ยคือก็จะมีเวลานะคะเวลา เก้าสิบ วัน
ในการตามตัวผู้ต้องหาคนร้ายที่หนีออกไปเนี่ย
กลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
ส่วนโทษทางวินัยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการลงโทษทางวินัย
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเห็นรองผู้การนครบานสามบอกว่า
ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะถูกขัง สามสิบ วัน